ความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูล
ยังคงมีความคาใจเกิดขึ้นอยู่ในสังคมนะครับ
เพราะว่าณขณะนี้เองยังไม่สรุปชัดเจนว่าอย่างไรกันแน่
แต่เบื้องต้นรายงานก่อนอันนี้คือถูกทำให้ตาย

ถึงข้อสงสัยบางประเด็นที่ยังคงค้างคาใจอยู่
รวมทั้งตรวจสอบไฟล์ภาพจากกล้องวงจรปิด
และตำรวจยืนยันว่าไม่มีการตัดต่อนะครับ
หลังจากใช้เวลานานกว่า สาม ชั่วโมงในการสอบปากคำ
อุทัยเทพนามซึ่งเป็นผู้อำนวยการส่วนพัสดุและยานยนต์
และนายสมมาตรนาควงนะครับ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือว่ารปภในห้องควบคุมตัว
ในวันที่เกิดเหตุนายธวัชชัยอนุกูล
อดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงาผูกคอเสียชีวิต
พันธุ์ตำรวจเอกมานะเพาะช่วยผู้กำกับการ
สถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้องบอกว่า

เพราะว่ามีประเด็นที่พยานรายอื่นบอกว่า
อุทัยก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ถือกุญแจห้องควบคุมผู้ต้องหา
และประเด็นเรื่องการติดตั้งกล้องวงจรปิด
ก็ต้องมีการพูดคุยสอบถามเพิ่มด้วยนะครับ
ส่วนการสอบปากคำอีกหนึ่งคนก็คือ
นายสมมาตรเจ้าหน้าที่รอปภในห้องควบคุมตัวนายธวัชชัยเนี่ย
นะครับก็เป็นการสอบปากคำเพิ่มเติม
ประเด็นที่พนักงานสอบสวนยังมีข้อสงสัยอยู่
นั่นก็คือเวลาที่พบเห็นเหตุการณ์
และการเข้าไปให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น
รวมไปถึงการแก้มัดปมถุงเท้า
เนื่องจากไม่มีภาพวงจรปิดครับ
จึงต้องอาศัยคำให้การจากพยานบุคคล
โดยประเด็นคำถามที่ใช้ในวันนี้จะคล้ายกันกับสองครั้งแรกที่มีการสอบปากคำไปแต่จะเพิ่มรายละเอียดและก็ความสมเหตุสมผลรวมไปถึงความเป็นไปได้ครับ
เพราะว่านายสมมาตรถือว่าเป็นพยานที่อยู่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์มากที่สุด
ดีแล้วก็ส่งให้กับอัยการต่อไป โดยในวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ตำรวจเชิญทีมแพทย์กู้ชีพที่ให้การช่วยเหลือนายธวัชชัยรวมไปถึงเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับเรื่องนี้คดีนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ